ก็เชิญชวนทุกคนมานะคะ เอ่อมีทั้งกินเที่ยวแล้วก็แฟชั่นค่ะ
เชิญมาช้อปปิ้งกัน มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเรา
มากไหมสำหรับคุณปรง ใช่ตอบตอบโจทย์ก็คือวันนี้แมท

อะไรเงี้ยมันก็เกี่ยวเนื่องกับไลฟ์สไตล์ของเราแล้วก็

ชีวิตน้องแมทเดินช้อปปิ้งแบบว่าตามถนน
หรือว่าอะไรที่ไม่ใช่เป็น แบรนด์ดังไหมเออ street มีไหม
ที่เลยค่ะ ไปทุกที่ที่มีทาง

ไม่จากข่าวเรื่องประเด็นของเราที่ กระแสข่าว ตอนนี้ อะ กระแสต

ก็คงถ้าแมทพูดไปแล้ว
ว่าก็คงจะไม่มีคำถามจากพี่ๆ
ล่ะเพราะว่าวันนี้ตั้งใจจะมาพูดทุกอย่างให้
ให้ทีเดียวแล้วก็ทีสุดท้ายเอ่อ
ก่อนหน้านี้ที่ไม่ออกมาพูดไม่ใช่เพราะอะไร
ที่คนว่าเยอะๆ

คงจะเป็นเรื่องที่แบบคนพูดว่าทำไมถึงต้องโกหก
ในการสัมภาษณ์ครั้งนั้นว่าบอกไม่รู้จักพี่เขาเป็นการส่วนตัว
ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวจริงๆ
แต่แมทไม่ได้พูดออกไปหมดว่าพี่เขาเข้ามา
แต่ว่าคือตอนนั้นเราไม่พร้อมแล้วเราก็กลัว
นึกออกไหมคือเราก็รู้สึกว่าเนี่ยเรากลัวที่มันจะเกิดเรื่องเหมือนตอนนี้แหละ
คือถ้าเกิดตอนนั้นมันข่าวมันออกไปหรือแบบเล็ดลอดออกไปอะไร
เราก็รู้ว่าแบบโอ้เราต้องซวยแน่ๆเลยเพราะแบบพี่เขายังไม่ไม่ไม่เสร็จธุระของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่ได้บอกว่าแบบพี่เขาเข้ามา เพียงแต่ว่าเราไม่ได้รู้จักกันจริงๆอะค่ะ แล้วตอนนั้นจริง
แล้วก็คือได้มีความสัมพันธ์รู้จัก พูดคุยกันได้มีคุย

มารู้จักกันจริงๆก็ช่วงหลังๆมาแล้วที่ที่พี่เขาบอกว่าไปฟิตเนส
เนี่ยแหละค่ะคือแมนแมนไม่อยากไม่อยากแก้ตัวมันเป็นเรื่องบังเอิญคือแมนรู้สึกว่าแมน
ก็คุยกับพี่แล้วว่าว่าวันนี้เออพูดตรงๆไปเลยอะไร เงี้ยคือแม้ว่าพี่เขามี potential ที่จะ ที่จะไปตามหา ว่าเราอยู่ อืม อืม

ขึ้นโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้คิดว่าแบบ เราไม่ได้ตั้งใจอะว่า
แบบเราจะต้องคบกับคนนี้แล้วเราจะต้องพูดคุยกับคนนี้
เพราะอย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปตอนนั้นคือเหมือนเหมือนที่แมทพูดทุกอย่าง
มันไม่เคยโกหกว่าแบบมันไม่มีใครเข้ามาคือมีคนเข้ามาเยอะมากมาย
แล้วที่บอกว่าแบบจะจับพี่เขารวยคือแมทถาม
พี่ไปแล้วว่ามีหมื่นล้านเหมือนในข่าวจริงหรือเปล่าพี่บอกว่ามีไม่จริงมันก็เลยโอเคพี่ไม่ได้ก็เลยไม่ได้คิดจะจับเพราะว่าพี่เขารวย อ่า
ตอนนี้ตอนนี้ความสัมพันธ์ตอนนี้กับคุณสงกรานต์คือระดับไหนอย่างไรครับ
ตอนนี้ก็คือเหมือนที่พี่เขาให้สัมภาษณ์ไปล่าสุดค่ะว่าว่าตกลงว่าเออจะจะลองจะลองดูกันว่า เป็นยัง ไง จะลองคุยกัน ไง
ยังไม่ได้เป็นแฟนใช่ไหมครับ ยังไม่ถึงขนาด ตกลงยังไม่เป็นแฟน

ให้ค่ะให้ เพราะว่าเออ คือคืออย่างที่บอกไปเหมือนที่อธิบายไปช่วงช่วงต้นสัมภาษณ์ก็คือ แล้วหลัง จากนั้นเขา ก็ หลังจากที่เขาหย่าใช่ไหมแต่ว่าที่ เราคุยกันหลังจากที่ เสียใจ หย่า
เขาก็ทำให้แมทรู้แหละว่าพี่เขาเขาเรียบร้อยธุระของพี่แล้ว
มันก็เลยรู้สึกอันนี้คืออธิบายเรื่องที่นอร์เวย์นะคะ
คือแมทอะคุณย่าเพิ่งเสียเหมือนที่ทุกคนทราบเมื่อช่วงต้นปีปลายปีอะไรเงี้ย
แล้วคือแมทน่ะต้องไปจัดการธุระเอกสารที่นู่นคือแมทไม่ได้มีเวลาว่างทุกวันนะ
บอกพี่เขาคือแมทก็แมทก็มีวันว่าคือแมทต้องทำเอกสารแล้วก็ไปจัดการเรื่องธนาคาร
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นคือพี่เขาจะมาเราก็รู้สึกว่า
เฮ้ยตอนนั้นพี่เขาเสร็จธุระของพี่แล้ว เพราะฉะนั้น แมทไม่ได้รู้สึก
คือแมทแมทยอมรับว่าแมทอาจจะคิดตื้นไป ตรงที่แบบว่าพอพี่เขา เรียบร้อยทุกอย่างแล้ว อืม
แต่ว่าคนทั้งประเทศยังไม่รู้ถูกไหมคือมันรู้แค่แบบคนคนส่วนตัวหรือเรื่องภายในอะไรเงี้ย
เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเท่านั้นเอง เราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าแบบ

ใช่ถ้าเกิดอยากจะมาคือแมทแค่รู้สึกว่าแมทคือผู้หญิงที่แบบแมทยืนอยู่

แต่คือหมายถึงว่าแบบ ไม่ ไม่ได้เป็นคนแบบเกาะขาร้องขอ แบบ พี่มา หาหนู หน่อยอะไร เงี้ยคือ มันไม่ใช่ แบบนั้น แล้วก็ ยืน เออ เออ พี่การ เออเออ เออ น้องแมทน้องแมทค่ะคำว่าประโยคนึงที่พูดเมื่อกี้ก็คือเสร็จ

เอ่อทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วค่ะว่ามันหมายถึงอะไร แต่หลายคนบอกว่าไทม์ไลน์ของเรา
มันไม่ได้ตรงที่แบบว่าเราเป็นสาเหตุหนึ่งที่
ทำให้เขาจดทะเบียนหย่าเร็วขึ้น เพราะก่อนหน้านี้เขา
เขาไม่ยอมหย่า แอปเร็วขึ้น อันอันนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนอยู่ที่วิจารณญาณของทุกคนเลยค่ะ มันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำให้ใครเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรอะค่ะ แม้ณวันนั้นที่เราเริ่มคุยกับเขาเขาก็ยังไม่ได้เสร็จธุระเขาทำไมเราถึงตัดสินใจยอมที่จะพูด
คุยกับพี่เขาอะค่ะ ก็ก็ไม่ได้พูดคุยนะคะไม่ได้พูดคุยแบบว่าจริงจัง
ตอนนั้น คือแมทก็ไม่ได้ถามเขาตอนที่เขามาเขาเข้ามาจีบเราอะแต่พอ

รู้เท่าทุกคนเลยค่ะรู้เท่าทุกคนแล้วก็ไม่เคย
ไม่เคยถามพี่เขาได้ว่าไม่เคยถามไม่เคยก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของพี่เขาเพียงแต่ว่าเราก็ คือนึกออกนะแมท คือแมทเป็นเป็น

ปฏิเสธตรงเนี้ย คือแมนรู้สึกว่าถ้าเกิดพี่เขาแบบอืม
คือณตอนนั้นนะ ถ้าเกิดพี่เขาจะหน้าด้านพอที่จะเข้ามาแม่ อืม
ก็แบบแมทก็ไม่สนแมทก็เป็นคนห้าว
ของแมทอย่างนี้อีก แล้วอะไรเงี้ย แมทรู้สึกว่าแมทไม่ได้ทำผิดเท่านั้นเอง เออ เออ
แล้วก็อ๋อขออีกอย่างหนึ่งคือเรื่องเรื่องพี่แพทย์

เนื่องจากแมทค่อนข้างที่จะ เป็นห่วงความรู้สึกของพี่แพทนะคะ
คือไม่อยากให้ทุกคนพูดว่าแมทอะเลิกกับใครเพราะใคร เออ
ที่คนจะคิดว่าแมทไปเป็นมือที่สามหรือไม่
แมทไม่แก้ตัวแล้ว
พอแล้วแต่ที่ทุกคนจะจะพิจารณาเลยค่ะ
คนอคติต่อให้แมทพูดยังไง

เพราะฉะนั้นแมทไม่ขอพูดถึงตรงนั้นแล้ว

เพื่อให้ทุกคนเข้าใจสักที

ที่เลิกกัน แมทมีปัญหากับพี่แพทมาก่อนที่จะเจอพี่สงกรานต์แล้ว
แล้วถ้าคือมันเป็นวาระแห่งชาติขนาดนั้น

ทั้งทางฝั่งแมทและทางฝั่งพี่แพทมาให้สัมภาษณ์

แต่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้

ปรึกษาทั้งเพื่อนแมททั้งเพื่อนพี่เขา

ไม่ใช่ไม่เสียใจที่มันไปต่อไม่ได้
แต่ว่าภาพคือนึกออกไหมผู้หญิงทุกคนอะ
มีจุดมุ่งหมายไม่เท่ากัน
ทุกคนอาจจะอยากเป็นผู้บริหารเป้าหมายของเขา
แต่เป้าหมายของแมทคือแมทพอแล้ว
หมายถึงว่า แม้นมาไกลเกินฝัน

แล้วแมทก็แบบเป็นที่รู้จักพอแล้ว
แมทก็รู้สึกว่าคนไม่ได้ชอบแมทที่แบบแมทหน้าหวานหรือหน้าสวยอะ
ไม่ได้เป็นคนที่แบบทุกคนเห็นแล้วแบบเอ็นดู
นอกจากจะเป็นคนที่แบบแมนแมนห้าวๆเป้ง
ป้งๆลุยๆกันอย่างเงี้ยเท่านั้นเขาถึงจะรู้สึกแบบชอบแมท
แมทไม่เคยแมทคิดว่าแมทไม่เคยทำอะไร
น้องแมทครับประเด็นที่บอก ก่อนนะคะ เรื่องของพี่แพทยังไม่จบ อ่า

ทีนี้เรื่องของพี่แพทย์คือมันมันไม่ใช่ว่ามีใครเป็นมือที่สาม
ไม่ว่าจะใครไม่ว่าจะพี่สงการหรือไม่ว่าจะผู้ชาย
มันอยู่ที่แมทกับเขาสองคนจริงแล้วแมทเดินมาถึงขนาดนี้แล้ว
มันไม่สามารถที่จะกลับไปได้แล้วค่ะ อืม
อะไรเป็นประเด็นที่ทำให้เราเปิดหัวใจให้กับพี่สงกรานต์ตอนเขาเข้ามาคุยครับ
มันคืออันนี้แม่ก็ถามคนรอบข้างก็ถามแต่ว่าแมทก็ตอบไม่ได้จริงๆ
ปะคะคือ คือเหมือน เหมือนมันถูกใจอะ มันก็เป็นเรื่องที่แบบ เออ เราก็ไม่เราก็ไม่ได้มีต้องมีเหตุผลอะไร
ที่มันต้องแบบเป็นข้อข้อหรือเป็นเรื่องเป็นราวหรือ หรือแบบแม่ก็ถามแบบแม่ถามว่าแบบประโยคไหน
ที่แบบแมทไปประทับใจพี่เขาอะแมทถึงแบบแมทถึงแบบ คือแมทเข้าใจว่าแมทแมทเสพข่าวเท่ากับทุกคน
ที่ทุกคนมองว่าพี่เขาแบบไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแมทแมทเป็นคนที่ฟังรับฟังแต่ว่าแมทยังไม่ได้ตัดสินไงคะ
คือเขาอาจจะไม่ดีกับคนอื่นแต่เขาดีกับเราทำไมเราต้องไม่ดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเม็ดไม่
ไม่ไม่กลัวเหรอว่า อนาคต ข้างหน้าเกิดอะไร ขึ้นก็เออ ไม่กลัวอืมอาจจะ ต้องแบบ
คือแมทไม่กลัวอนาคตข้างหน้าเพราะว่าแมทไม่ได้ยึดติดไงคะ
พี่นึกออกไหมคนแต่งงานมา ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปี สุดท้ายเลิกก็มี
คนเจอกันสองสามเดือนแต่งงานไปอยู่กันจนแก่เท่าก็มี
คบมาสิบสี่ปีแมทไม่เคยคิดเลยว่าแมทจะเลิก
คิดเสมอว่านี่แหละคือเป้าหมายครอบครัวของแมทแล้ว
แต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่อะพี่แมทถาม
ว่ามันมีอะไรที่จะแบบ ก็มีส่วนค่ะ ก็พูดตรงๆเลยว่า
แล้วอะไร กับพี่สงกรานต์ถึงขั้นแต่งงานเลยครับ
ไม่มองค่ะไม่มองถึงขั้นแต่งงานแน่นอนค่ะ อะไรคือ
อะไรคือสิ่งที่บอกว่าคุณสงการจีบน้องน้องแมทนะครับ?
ประเด็นที่คุยกันอะไรอะไรที่เรารู้สึกว่าเขาเขาจีบเราแล้ว

แมทรู้สึกยังไงครับตอนที่เข้ามาเหมือนเหมือนเหมือนเป็นแฟ
นอะเหมือนจีบเราอะค่ะ คือเขาตามหาเราที่ฟิตเนสแล้วเล่นฟิตเนสก่อนที่เขาจะมาเล่นใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ เขาเขา

กับส่วนที่เขาโพสต์ล่าสุดเมื่อคืน
เมื่อคืน แมทตื่นมาแมทก็ตกใจเหมือนกันค่ะ คุณแม่

กับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพราะกระแสข่าวมันมีทั้งการวิจารณ์บวกลบเยอะมากเลย

ก็พูดเรื่องส่วนตัวอีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้เรื่องส่วนตัวของแมทมันเป็นเรื่องของคนทั้งประเทศไปแล้วมัน
ก็ไม่มีอะไรจะเสียละ คือแมท อ่า
พูดตรงๆว่าตั้งแต่ตอนที่พี่เขาเข้ามาครั้งแรกสุดเลยอะ

บอกผู้ใหญ่ที่ช่องด้วยบอกเพื่อนบอกทุกคนบอกแม่
เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา
มีแต่เราเท่านั้นเป็นผู้หญิงมีแต่ซวยกับซวยมีแต่เสียกับเสียค่ะ
คือทุกคนรับรู้แล้วก็รู้เห็นมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็อย่างที่บอกคือ มันไม่มีอะไรจะแก้ตัวจริงๆค่ะ
นอกจากมั่นใจว่า นอกจากมั่นใจว่าพี่เขาแบบ พี่เขาเรียบร้อยแล้วเราเราถึงแบบ ได้

คุณแม่สนับสนุนหรือคุณแม่เตือนสติอะไรอย่างไรบ้าง
คือแม่เขาค่อนข้างเป็นคือแม่เขารู้อยู่แล้ว
ก็แม่เขาก็เป็นห่วงเพราะว่า ห่วงอะไรอะ
แมทรู้สึกว่าทุกคนทั้งประเทศเนี้ย
ว่ามันก็คงไม่ได้ออกมารูปแบบนี้ ใช่
ตรงๆคือทุกคนก็มองเขาเป็นคนแย่เป็นคนอะไรแต่ทีเนี้ยคือสรุปเลยได้ไหมคะ
ว่ามันไม่มีอะไรจะพูดแล้วคือคือตอนนี้ยังไม่ได้คบกันเป็นแฟน แต่ว่าศึกษาดูใจ
อยู่เหมือนที่พี่เขาพูด แล้วก็ข้างหน้าอนาคตจะเป็นยังไง
ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็ทุกคนที่เสียดายบอกว่า
แนทน่ะไม่เคยทำเรื่องเสียๆมา จะมาเสียตอนนี้
ก็คือน้อมรับทุกคำเอ่อคำเตือนคำเป็นห่วงแมทแมทไม่ได้ปล่อยมันทิ้งขว้าง
มันเอาเก็บมาใส่ใจแต่ว่าแมทก็แมทก็ต้องให้พี่เขาพิสูจน์ว่าพี่เขาเป็นยังไงที่
ที่ที่เราเราตอนนี้เรายอมรับแล้วว่าเราเปิดใจให้พี่เขาแล้ว
ฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของเราที่จะดูพี่ว่าเขาเขาพิสูจน์ตัวเองไง
ทีนี้หลังจากนี้ก็ถ้าแมทเสียใจก็คือค่อยค่อยมา ค่อยมาย้ำแมทตอนนั้นแล้วกัน
ก็ก็ก็ปล่อยให้น้ำตาเช็ดหัวเข่าของแมทเอง แล้วถ้าแมทจะมีความสุขก็คือก็ช่วยกันดีใจ เออแมท ยินดีกับ
เจอเมทตัดสมการณ์ที่นี่โอห์ใช่เรื่องที่เจอเค้าเป็นจริงหมดเลยค่ะ

จะ พาไปบอกว่าแมทแมทนี่พี่สงกรานต์นะคะพี่สงกรานต์คะนี่แมทนะคะแม้แต่
แค่นี้ยังไม่เคยคือเป็นแม่สื่อแม่ชักก็คือ
ไม่ใช่คือไม่เคยเจอกันด้วยกัน พร้อมกันไม่เค
แต่แมทแต่แมทเล่าให้มิ้นฟังตลอดใช่ไหมคะเวลาตอนที่สงกรานต์

ใหญ่แล้วก็สนิทมากจะเป็นเพื่อนนอกวงการ อย่างที่รู้ว่าแก๊งเฟอร์บี้ก็คือไป

แต่ว่า ก็สนิทประมาณนึงเพียงแต่
ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัว เพียง แต่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว อา
มาก เราก็จะบอกแต่ว่า ผู้ใหญ่แล้วก็กับ เพื่อนที่เป็นเพื่อนที่สนิทสนิทจริงๆ อ่า เราเป็นอ่า

พี่บอยงงว่าทำไมแมทจะต้องบอกเรื่องความรักกับผู้ใหญ่อะคะทั้ง
ที่มันแค่เริ่มต้นหรือว่าเราก็คาดการณ์อยู่แล้ว

ก็ให้เหตุผลไปแล้วไงคะบอกว่าคือเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราจะซวยเราก็ต้องบอกไว้ก่อน
เราก็ ต้องกันตัวเองไว้ก่อนให้ ผู้ใหญ่ทุกคนช่วยกันเรา ไม่ใช่ ว่าแบบอยู่ดีๆโอ้ยทุกคนคะพี่พี่สงกรานต์มาจีบค่ะอย่างเงี้ยเหรอให้ เป็นพูดอย่างนี้เหรอ ผู้ใหญ่ชอบเออเออ แม่แต่พอพอเราเจอกระแสถาโถมขนาดนี้เราส่วนตัวเราเราคิดจะเดินหน้าต่อ เสียใจ มากค่ะร้องไห้ทุกคืนทุกวันค่ะบอกเลย แต่ เรายืนยันเราจะ ทำต่อ

อบกลับแรงมาก เออ

ก็อย่างที่บอกเลยคือเขาอะมาด่าแมทว่าเป็น

หยาบหยาบคายๆเอ้าอยู่ดีๆ

คืออะไรหรือเปล่าถ้ารู้เรื่องจริง

แน่นอน เรื่องจริงคือแมทจะไป เออ

ใช่ปะเออพูดพูดแล้วคือ

ใส่ไปเฉยๆแต่ว่าก็ก็ร้องไห้

กระแสทุกวันนี้คือเราเตรียมรับมือมา

ไม่ผิดเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจอะไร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
ทำให้ลำบากไม่เลื่อนค่ะไม่เลื่อนแมทเพิ่งแมทเพิ่งเห็นข่าวแล้วแมทก็ตกใจมากแล้วก็เพิ่งคุยกับพี่หน่องไป จะมีการเลื่อนใช่ไหมคะ

คือฝากด้วยอีกอย่างหนึ่งก็ คือ ที่ แต่ เจ๊บอก
ว่า เล่นข่าวกันไม่หยุดสักทีก็คือข่าวเก่าก็ขุดออกมา

คนก็แบบ ก็คือมีเรื่องอะไรที่จะ

มากอย่างที่รู้คือเราก็คือเราเราหมายถึงกองละครกับพี่หน่องเนี่ยก็วางไว้อยู่แล้วว่ามันจะออกประมาณช่วงเดือนสามเดือนสี่อยู่แล้วขอโทษนะคะช่วงเดือนสามเดือนสี่อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้มีการเลื่อนค่ะทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนปกติ แม้ถ้า แม้ถ้าย้อนกลับ

เฟิร์ม แมทแมทขอโทษน้องมิ้นคนเดียวแต่ว่าเพื่อนๆคนอื่นก็แมทว่า
คือเราอยู่ในวงการนี้มันเลี่ยงไม่ได้

จะทำให้เราลำบากใจในการต้องเจอกันไหมคะ ไม่หรอก คุณแม่ครับแม่มีอะไรอยากจะพูดไหมครับ อ๋อคุณแม่อยู่ ไม่พูดดีกว่าค่ะ

ไม่สบายใจขึ้นหรือยังครับ ถือว่า สบายใจมากค่ะ
เมื่อ วานเมื่อ คืนนี้ เราต้องเตรียมตัวในการ ไม่ ไม่ต้องมาแคร์
จะได้จบจบ confirm ว่ายังไงก็จะขอเดินหน้าต่อ ค่ะแต่
หรือเปล่า ไม่ใช่อยู่ดีๆ จะให้อ่า

คุยกันแล้วว่าพี่เขาโอเคไหมคะเขา take care หรือ เขา อะไรยังไงเป็น หุ่น แซ่บ ไหมคะคือเรายังไม่ได้สนิทสนมกันถึงขั้น
จะ ตัดสินได้อะไรอย่าง เงี้ยก็ก็ขอดูแป๊บนึงอย่างที่บอกว่า เดี๋ยวต่อไปก็คือถ้าจะเสียใจก็อ้าว แมทเลือกแล้วนะตัวเองเป็น คนเลือกเองนะ เสียใจ เองนะ ก็ยอมรับเองนะแค่นี้จบ พอ นั้นอืม อา อา เออ เออค่ะ

นี่นี่คือ เลิศเลย
อาจจะตั้งข้อสังเกตเรื่องของว่าเราทำไมวันนั้นต้องปฏิเสธว่าไม่รู้จัก

จ้าบอกไปแล้วจ้าไปย้อนดูที่ต้นคลิปจ้า เออโอเคนะ ที่พี่สงกรานต์

เคโอเคโอเคโอเคโอเคนะโอเคค่ะ

สัมภาษณ์ของน้องไนท์ธีรนีนะคะนางก็ตอบคำ

หลายคนฟังแล้วก็คงจะรู้นะคะว่าเรื่องราวที่เกิด